คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของพี่น้องภาคใต้
ที่ประสบปัญหาอุทธกภัยมาก่อนหน้านี้
เขาก็มีการจัดคูปองในการเป็นส่วนลดในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านเรือน แล้วก็มาพูดคุยในรายการของเราเรื่องของ สิบ ขั้นตอนต่างๆ ในการดูซิว่าจะเข้าไปซ่อมแซมบ้านเรือนได้อย่างไร กับคู่มือซ่อมบ้านสร้างสุขนั่นเองนะครับ คราวนี้เขามีโครงการดีอีกแล้วนะ

ไปช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่สาธารณะทางสาธารณะรวมทั้งโบราณสถานก็คือวัด
บางวัดนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ
ลงพื้นที่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
จังหวัดนครศรีธรรมราชโบราณสถานสำคัญของภาคใต้เลย
ไปฟื้นฟูด้วยการปูทางเดินเท้าเข้าวัดนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ช่วยกันปูพื้นเพื่อซ่อมแซมทางเท้า
บริเวณลานทรายหน้าพระวิหารหลวง
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่
เนื่องจากวัดพระธาตุเป็นศูนย์รวมจิตใจ
และปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้
พร้อมเตรียมต้อนรับพุทธศาสนิกชน
ที่จะมาทำบุญช่วงวันมาฆบูชา และแห่ผ้าขึ้นธาตุซึ่งเป็นงานบุญประจำปีที่มีผู้คนจากทั่วสารทิศมาร่วมสร้างบุญสร้าง
เพื่อร่วมซ่อมแซมสิ่งของต่างที่เสียหายจากอุทธกภัย
โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นอกจากนี้ใครที่ต้องการปรึกษาเรื่องการซ่อมแซมบ้าน
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำค่ะ
ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างกล่าวว่า
จากวิกฤตน้ำท่วมที่ผ่านมา
ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวใต้
จึงระดมความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ตั้งแต่การช่วยเหลือเร่งด่วนเบื้องต้นจนถึงการฟื้นฟู
การทำงานของเราจริงแล้ว
ได้เริ่มมาตั้งแต่เดือนธันวาคม
ที่มีการ น้ำท่วมเดือดร้อนกันนะครับ
ตอนนั้นเราเป็นระยะแรกก็คือการช่วยเหลือแบบเร่งด่วน
ตอนนั้นก็จะมีการแจกถุงยางชีพนะครับ
มีการที่พวกเราเนี่ยแจกสุขากระดาษนะครับ
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือตามจุดต่าง
ตอนนี้ก็เป็นระยะผ่านจากระยะที่สองสู่ระยะที่๓
เนี่ยเรามองกันว่าเราจะร่วมมือกันยังไงเนี่ย

นอกจากนี้ได้ร่วมกันฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียน
วัดกรยานรุมิตรอำเภอปากพนัง
ให้นักเรียนกลับมาใช้อาคารที่เสียหายได้ตามปกติ
ด้านหนุ่มแก๊ปธนเวศสิริวัฒนกุลก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
และให้กำลังใจชาวใต้ที่ประสบอุทธกภัย
ให้สู้และมีกำลังใจ
หากมีโอกาสก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่ได้ลงมาช่วยภาคใต้นะครับ
คือก็จริงได้ดูข่าวมาโดยตลอดแล้วครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมซึ่งมันก็ตั้งแต่ปลายปีแล้ว

ก็ถือว่ามันเสียหายไปในหลายส่วนนะครับ
ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรเนี่ย
ถ้ามีช่องทางในโซเชียลหรือช่องทางใดก็ตาม
ที่อยากจะส่งข่าวถึงกันก็ส่งข่าวถึงกันได้เลยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้นะครับ
คิดว่าก็จะผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ด้วยกันครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชประสบภัยน้ำท่วมหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปี
แต่ที่ผ่านมาก็มีหลายหน่วยงานเข้าช่วยเหลือ
ฟื้นฟูและสร้างกำลังใจให้ชาวบ้านได้เป็นอย่างดี น้ำท่วมมากขนาดไหน
แต่ก็ไม่มากเท่ากับน้ำใจของพี่น้องคนไทยที่ได้ช่วยเหลือกันค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน